อีกไม่กี่วันสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกแล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้เวลาที่จะมาส่องเลขหาโชคกันบ้างนะคะ
อย่างที่จังหวัดกาลสินเขาบอกฮือฮาเลย
ชาวบ้านไปเจอพญานาคห้าเสียนและพระแม่ธรณีโผล่กลางลำห้วย
เขาเชื่อว่ามาให้โชคแน่นอนนะคะ
ก็มีชาวบ้านเนี่ยแห่มากราบไหว้บูชาพญานาคห้าเซียนเนี่ยนะคะ
และพระแม่ธรณีบีบมวยผม
เพราะมีชาวบ้านไปพบอยู่กลางลำห้วยทรายแหล่งน้ำสาธารณะประจำตำบล
จุดที่พบนั้นอยู่บริเวณใต้สะพานใกล้ดินปู่ตา
ชาวบ้านก็เลยเนี่ยย้ายมาปฏิสถานไว้ในวัดค่ะ
นางสังวานกลางฟุ้งชาวบ้านที่พบคนแรกก็เล่าว่า
ช่วงเช้าของวันพุธที่ผ่านมาเดินข้ามสะพานไปที่นา
ระหว่างนั้นเหมือนมีอะไรไม่รู้ดนใจให้ก้มมองในลำห้วย
แล้วก็เลยมาสะดุดตากับวัตถุสองชิ้นนี้ที่ดูแล้วไม่ใช่ก้อนหินทั่วไปแน่

จากนั้นก็พบเป็นรูปปั้นพญานาคห้าเสียนและพระแม่ธรณีบีบมวยผมเนี่ยนะคะ
โดยพระแม่ธรณีบีบมวยผมสูงสองศอก
สร้างจากหินทรายหรือศิลาแรง
ขณะที่พญานาคห้าเสียนสร้างจากสำริดยังไม่ทราบอายุ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าทั้งสองชิ้นมาอยู่ที่ลำห้วยได้ยังไง
ชาวบ้านเขาเลยเชื่อว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละต้องแสดงอิทธิฤทธิ์แน่
และให้โชคให้ลาบอย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะอีกหนึ่งจุดพาคุณผู้ชมไปดูเหมือนกันนะคะ
พาไป ส่องทั้งเรื่องของพญานาคแล้วก็ลูกแก้วที่วัดสรรต้นพึ่ง
อำเภอขออภัยค่ะตำบลแม่อิงอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยา
ชาวบ้านเขามากราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธเก้าเซียนและแม่ย่าศรีปฐุมาห้าเซียน
อยู่ที่เชิงบันไดหน้าวิหารของวัดค่ะ
ที่สำคัญบรรดานักเสี่ยงโชคพากันมาเพ่งมองลูกแก้วพญานาค
ที่ทางวัดเอามาตั้งไว้บนแท่นบูชา
บางคนส่องแล้วบางทีเอ๊ะส่องอยู่นานทำไมไม่ขึ้นสักที
เอามือรูปสักนิดหนึ่งดีกว่าเผื่อมันจะขึ้นเนี่ยนะคะ
บางคนสายตาไม่ค่อยดีเพ่งดูนานก็ยังไม่เจอ
ต้องใช้ตัวช่วยค่ะโทรศัพท์มือถือหยิบขึ้นมาเลย
ถ่ายไว้แล้วค่อยขยายดูหรือถ้าดูไม่จุใจ
อยากจะทบทวนอีกสักครั้งกลับไปดูที่บ้านก็ยังได้เนี่ยนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยหวังจะให้พ่อปู่และแม่ย่า
โดนบันดาลให้ตัวเลขพิเศษเอาไปเสี่ยงโชค

อีกที่หนึ่งค่ะชาวบ้านแห่ไปขอเลขเด็ด
บ้านเลขที่หกหมู่ห้าซอยสามหนองกระทู้บ้านดอนพรม
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
บ้านหลังนี้มีแผ่นไม้โต๊ะกินข้าวนักเรียน
แต่ปรากฏลายไม้ลักษณะมันไปคล้ายเนี่ยใบหน้าผู้หญิงโบราณ
ชาวบ้านเขาเลยเชื่อว่ามีนางไม้สถิตอยู่
นายรุ่งโรธเพชรคงทองเจ้าของบ้านบอกว่าเขาก็เป็นอาชีพช่างไม้นี่แหละ
ก่อนหน้านี้ทางโรงเรียนวัดดอนสุโขนำไม้สักจากเรือนไทยเก่า

ว่าจ้างให้ต่อเป็นโต๊ะกินข้าวสำหรับนักเรียนสิบเจ็ดตัว
ทีนี้ตอนแรกไม่สังเกตเห็นความแปลก
จนกระทั่งเขาฝันเห็นผู้หญิงสาวสวยผมยาวแต่งชุดไทยโบราณสีทอง
มาบอกว่าให้เก็บโต๊ะตัวที่สิบเจ็ดไว้
แล้วนำไปไว้ที่ต้นมะขามหน้าบ้านแล้วจะโชคดี
แล้วก็หายไปเลยเขาตกใจกลัวสะดุ้งตื่น
ตอนเช้ามาดูที่โต๊ะตัวที่สิบเจ็ดเห็นมีรูปแบบนี้เลย

ชาวบ้านรู้ข่าวก็แห่กันมากราบไหว้บูชา
ขอโชคขอลาบขอเลขเด็ดกันจำนวนมาก

มันก็คือความสวยงามของเส้นลายไม้นั่นแหละ
แต่ถ้าเป็นความเชื่ออันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะคะ